ท่านผู้ชมครับมีคุณแม่ของชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่ประสบอุบัติเหตุ
ขี่จักรยานยนต์เสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าแล้วกระเด็นไปโดนต้นไม้นะฮะ
ทำให้เจ็บหนักถึงขั้นสมองตายนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แต่ครอบครัวเนี่ยเขาเชื่อว่ามันมีอะไรบางอย่างเนี่ยมาแฝงอยู่ในร่างลูกชายของเขาหรือเปล่า
นี่นะฮะคุณแม่ก็เลยอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ย
มาช่วยเหลือมาช่วยดูให้หน่อย
เพราะว่าอาการก็เนี่ยหนักหนาสาหัสนะครับ
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยหมอปลาไปถึงบ้านของผู้ชายคนนี้แล้วนะครับ
อยู่ที่ซอยวัดในสองวิหารตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
นี่ไปถึงเป็นอย่างนี้เลยฮะ โอ้ยพี่ผมแยกจากทางเข้าแล้ว นี่ทันที
ที่หมอปลานะฮะมาถึงบ้านของเอ็มนะเอ็มอายุสามสิบสามปีนะครับทุกผู้ชมครับ
อยู่ในซอยวัดในสองวิหารตะบนปากน้ำ
อำเภอเมืองสมุทรปราการ ก็เป็นอาการของที่หมอปลาเวลาไปเจอพวกวิญญาณสัมภเวสี
สิ่งเล่นลับอะไรเลยนะฮะแบบนี้เลยนะฮะ อ้วกน้ำหูน้ำตาไหลอาเจียนนี่ผอืดผอม
นี่ฮะ แล้วก็นี่คือแม่ของเอ็มนะครับหมอปลาก็ต้องเรียกมาถามมาคุยหน่อย
คุณแม่นายนา ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวของลูกชายนะครับ
แม่ของเอ็มบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
ตอนนั้นเอ็มเนี่ยประสบอุบัติเหตุขี่จักรยานยนต์เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า
แล้วร่างก็กระเด็นไปชนต้นไม้ ทำให้เจ็บหนักถึงขั้นสมองตาย
ผ่าตัดช่วงแรกอาการดีขึ้นแต่จากนั้นทุกอย่างเนี่ยมันแย่ลง
นี่ขวามือคือภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ที่เอ็มเนี่ย ขี่จักรยานยนต์พุ่งชนเสาไฟฟ้าแล้วก็เด็นนี่
แล้วไปชนต้นไม้ต่อนะครับ
คือพอสมองตายไปผ่าตัดช่วงแรกดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับ
แต่ว่าอาการเนี่ยมันซุดลงแย่ลง แม่ก็ไปขอเข้ามาที่ต้นไม้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปเจอว่าต้นไม้ต้นนั้นนะครับมีผ้าสามสีเนี่ยผูกอยู่
แล้วจุดเปลี่ยนมันก็เริ่มมีขึ้นนี่เห็นไหมปัจจุบันนะครับ
คือแม่บอกจากที่ภาพในโรงพยาบาลเนี่ยมันยังดู
น่าจะเหมือนดีขึ้นอยู่ดีเนี่ยมันสู้ผอม แบบนี้เลยนะฮะ ค่ะ
แล้วใบหน้าของลูกชายเนี่ย อันนี้คุณแม่เขาบอกนะ
มันเหมือนไม่ใช่ลูก หรือตามหลักวิทยาศาสตร์ใบหน้าอาจจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไหม
ตามการสู้ผอมตามอาการสมองตายก็เป็นไปได้
แต่นี่รอยสักเขาใช่ไหมนี่นะฮะสู้ผอมจนแบบเหลือเท่านี้นะฮะ
แต่แม่บอกนี่มันเหมือนไม่ใช่ลูก ทีนี้ด้วยความตั้งใจที่ก่อนหน้านี้ลูกชายเนี่ยจะบวชให้
แม่ก็เลยไปซื้อผ้าไตรเนี่ยไปถวายสังขทานเขียนชื่อลูกชาย
พอไปถวายพระพระบอกเอ้าชื่อนี้คือชื่อคนที่ตายไปแล้วนี่
แม่ก็เลยเอ๊ะพระรู้ได้ยังไงว่าลูกชายเนี่ยเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น
นอนป่วยติดเตียงสมองตายอยู่ก็เลยยิ่งมั่นใจว่ามันต้องมีอะไรที่มันแปลกๆเกิดขึ้นกับลูกชายอย่างแน่นอน
ที่สำคัญก็คือช่วงวันพระวันโกน ลูกชายไม่หลับไม่นอนตาจะเหลือกเปิดอยู่
น้องสะพ้ายไปหาปู่ที่นับถือให้ช่วยดูให้เขาก็บอกว่าเอ็มตายไปแล้ว
แฟนของเอ็มไปหาพระให้พระดูให้วันเดือนปีเกิดอะไรต่าง พระก็บอกเอ็มตายไปแล้ว
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าเอ็มเนี่ยไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
พอมาเป็นแบบนี้เนี่ยแม่บอกแม่ไม่มีทางออกจริงนะเลยอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยดูให้หน่อย
นี่ฮะสุดท้ายหมอปลาเนี่ยมาถึงหน้าบ้านก็โอ้โหเกิดอาการเลยนะครับ
หมอปลาก็เลยไปที่นี่ฮะชี้ไปที่เสาไฟที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับประตูบ้านพอดีนะครับ
แล้วก็บอกว่าเสาไฟต้นนี้เนี่ยเปรียบเสมือนก้านทูบ
นี่เข้าไปด้านในก็เนี่ยอาเจียนนะฮะต้องเอาถุงไปเลยนะ

นี่หมอปลาบอกนี่ที่บ้านมีเสาไฟต้นนี้อยู่นี่เห็นไหม
นี่มันคือก้านทูบ ทำให้บ้านเนี่ยร้อนเกิดความวุ่นวาย
แล้วจากนั้นเนี่ยถึงเข้าไปดูเอ็มที่อยู่ในห้อง
เข้าไปทีเดียวเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับ เป็นอย่างนี้เลยฮะ
ส่วนสภาพของเอ็มนะครับท่านผู้ชมครับก็อย่างที่เห็นนะฮะ
ผอม หนังนี่แบบ โอ้โห ติดกระดูกเลยนะฮะ อ่า ค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็มีรอยสักใช่ไหม
นี่ หมอปลาก็
ของเอ็มที่ศักดิ์เอาไว้เนี่ย มันมีรูปปีศาจอยู่ที่หน้าอกด้านซ้าย
ตรงหัวใจพอดี
หมอปลาบอกโอ้โหอย่างนี้นี่มันเหมือนกับเรียกผีให้มากินร่าง
แล้วหมอปลาก็บอกว่าตอนนี้เอ็มตายไปแล้ว
ที่อยู่ได้ก็คือสัมภเวษีเนี่ยสิงร่างเอ็มอยู่
ต้องทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณนี่ฮะ
ญาติเขาก็ยอมอะนะ หมอปลาก็ให้ญาติเนี่ยมาเขียนชื่อเอ็ม
บนกระโหลกศีรษะ อันนี้ที่เขาผ่ามาแล้วนะ
กระโหลกศีรษะนะครับเขียนชื่อเอ็มแล้วก็เอาไปวางที่หมอน
แล้วให้ญาติมาทำพิธีอโหสิกรรมนี่เขียนชื่อเขียนนามสกุล
ชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วให้น้องชายเอ็มเนี่ย
คือน้องชายเอ็มก็มานะฮะช่วงอโหสิกรรมกันเนี่ยโอ้โห
ถึงขั้นแบบร้องไห้กันเลยนะครับ
อโหสิกรรมนะลูกนะรู้ไหม แม่อโหสิกรรมให้ทุกอย่างเลยนะลูกนะ ทำอะไรที่ผิดกับแม่ อโหสิกรรมนะครับพี่
แม่ก็ไม่ถือโทษโกรธอโหสิกรรมลูก เออเอานี่ให้พี่เอ็ม ให้พี่เอ็มพนมมือไว้ อืม
อันนี้ในมุมความเชื่อนะแต่ตามหลักวิทยาศาสตร์คือเอ็มเนี่ยเขาสมองตายแล้ว ใช่
ท่านผู้ชมครับ ทำพิธีอโหสิกรรมอะไรกันเสร็จ
หมอปลาวันนี้หมอปลามากับเฮียนัทฟักทองตลาดสี่มุมเมืองนะ
ก็มาช่วยนะครับก็ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณของเอ็ม
แล้วก็จบด้วยการกรวดน้ำกัน

หมอปลาบอกสัมผัสได้ถึงวิญญาณสัมภเวษี
ตั้งแต่เดินเข้ามาที่บ้านของเอ็มนะฮะ
บอกว่าจากนี้ไปอีกสิบห้าวันเนี่ย เดี๋ยวเอ็มจะเสียชีวิต
เคสนี้ผมพูดแล้วว่าตัวเขาตายไปตั้งแต่วันนั้นแหละครับ
แต่เพียงที่อยู่ได้เนี่ยมันเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ
และมีผีเพราะเขามีการสักรูปปีศาจรูปหัวกระโหลก
รูปเทพรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เยอะมาก
ไอ้รูปปีศาจรูปหัวกระโหลกเขาเรียกว่าเรียกผี
เข้ามากินร่างเขาถึงไม่ยอมไป
เห็นแม่กับว่าเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ทำท่าจะไป

คือมนุษย์นะฮะมนุษย์เราอะเวลาจะตายเนี่ย
หรือร่างที่ไร้วิญญาณเนี่ยนั่นแหละมัน
คืออาหารของเหล่าสัมภเวษีเล่ร่อน
พวกนี้เขาจะกินซากสัตว์ซากมนุษย์

อย่างเคสนี้ประมาณ ไม่กี่วัน
ผมตีนะไม่เกินครึ่งเดือนก็ไปแล้ว

อ่าก็เหลืออีกประมาณครึ่งเดือนนะนะ
อันนี้ที่หมอปลาเขาบอกนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่ของเอ็มบอกว่าขอบคุณหมอปลา
หมอปลามาทำพิธีให้ก็สบายใจขึ้น
มันโล่งเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอก
แม่ก็อโหสิกรรมให้ลูกชายทุกอย่าง
ก่อนหน้านี้ลูกตั้งใจจะบวชให้แม่
เหมือนกับลูกเองก็จะรู้สึกผิดกับแม่หรือเปล่า

ก็ไม่อยากให้ลูกกังวลขอให้ลูกเนี่ย
ได้ไปอย่างสบาย อันนี้ตามความเชื่อนะฮะ

คุณหมอสิทธาลิขิตนุกูล เจ้าของเพจ หมอสตอรี่นะครับ
คุณหมอก๊อฟบอกว่าความจริงแล้วคนที่มีอาการเหมือนเอ็มนะครับ
สมองตายแล้วก็ถูกผ่าตัดสมอง ออกไปแบบนี้เนี่ยนะฮะ
คือถ้าสมองส่วนนั้นควบคุมส่วนไหนถูกผ่าตัดออกไปเนี่ย
มันจะทำให้ส่วนนั้นไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้
ประกอบกับร่างกายก็ขาดสารอาหารด้วย
มันก็มีอาการเหมือนกับที่เอ็มเป็นอยู่ณปัจจุบันนั่นแหละ เนื้อสมองที่โดนผ่าตัดไปหรือสูญเสียไป ถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมอะไร เช่นควบคุมเรื่องของกล้ามเนื้อ อาจจะทำให้กล้ามเนื้อส่วนนั้นอ่อนแรง แขนขาไม่มีแรงนะครับ ควบคุมความจำ ควบคุมเรื่องของภาษา
ตรงนั้นก็จะเสียไป การฟื้นฟูก็อาจต้องใช้เวลานะครับ เมื่อร่างกายไม่มีสารอาหารนะครับ โปรตีนต่างๆ การซ่อมแซมตัวเองก็ยิ่งช้านะครับ
เมื่อภูมิต้านทานไม่ดีนะครับก็จะทำให้ติดเชื้อง่าย
แล้วพอติดเชื้อง่ายปุ๊บกลิ่นมันก็จะออกมา
ก็จะมีอาการตาเหลืองได้อันนี้อาจจะเป็นอาการที่แสดงว่า
เริ่มมีการติดเชื้อในร่างกาย หรือโปรตีนในร่างกายไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ